ที่เพชรบูรณ์นะครับมีคดีที่เกิดขึ้นคราวนี้ผู้ที่เป็นพ่อของบ้านในเสียชีวิตนะฮะคือลูกสาวเนี่ยช็อคเลยนะฮะไปตามพ่อเพื่อจะให้ไปกินข้าวนะฮะปรากฏว่าพ่อเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพื่อนผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาตรงจุดตรงเนี้ยฮะบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้

ก็เดินเข้าไปดูพบว่าอ้าวพ่อเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วตอน
นั้นตกใจมากนะครับรีบขี่รถจักรยานยนต์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
พบว่าเบื้องต้นนะฮะสภาพศพของนายวีระนะครับ ถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกยุบ
เนื้อสมองเนี่ยไหลออกมาเลยนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะฮะ
ก่อนที่จะมาพบศพกันในช่วงเช้าวันนี้แสดงว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่คืนที่ผ่านมา
ใกล้กับเปรย์นะครับมีจอบเปื้อนเลือดแล้วก็มีเนื้อสมองของนายวีระกับเส้นผมเนี่ย
ติดด้ามจอบติดจอบอยู่ด้วยนะฮะนี่ฮะ ตรงตัวจอบตรงนี้นะฮะส่วนไม้ด้ามจอบเนี่ยหายไป
ตำรวจคาดว่าคนร้ายต้องเป็นผู้ที่รู้จักกับนายวีระศรีสวัสดิ์ผู้ตาย แล้วก็น่าจะมีคนเดียว
คงอาศัยช่วงที่นายวีระนอนอยู่ที่เปรย์เมื่อคืนนี้เพียงลำพังแล้วไม่ทันระวังตัวย่องเข้ามา
จอบทุบศีรษะหลายครั้งจนเขากระโหลกศีรษะแตกเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนปมสังหารปมการก่อเหตุมันก็ยังมีอยู่หลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวกำลังเร่งสืบสวนขยายผลอยู่
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับตำรวจตามไปเจอด้ามจอบแล้วนะฮะ
ด้ามไม้ไผ่ที่เป็นด้ามจอบนะไปตกอยู่ข้างถนนห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนี่ฮะเปรย์ตรงเนี้ย นายวีระนอนอยู่เมื่อคืนนี้นะครับ
ลูกสาวบอกว่า พ่อเนี่ยอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนาคนเดียว ก็จะมีเพื่อนที่เคยดื่มเหล้าด้วยกันแวะเวียนมาหาบ้าง
แต่พ่อเนี่ยเลิกเล่าไปปีกว่าแล้วเพราะว่าป่วยแล้วแพทย์ก็ห้ามดื่มเหล้านะ
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยสูงสิงกับใครเก็บตัวทำนาอยู่คนเดียวไม่มีศัตรูที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาฆ่าพ่อ ตอนนี้ตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
กำลังเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายอยู่คาดว่าคงจะหลบหนีไปได้ไม่ไกล
นะฮะ นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ ค่ะ